ก่อนอื่นเลยไปดูบรรดาหน่วยงานที่จะเกี่ยวข้องกับการกลับมาสู่ประเทศไทยของ คุณทักษิณด้วย อ่า
คุณผู้ชมอย่างพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ท่านยืนยันเองเลย ถ้าผบผบตรยืนยัน แสดงว่ามาจริง ยืนยันว่าได้รับการประสานจาก อดีตนายกทักษิณครับว่าจะเดินทางกลับไทยวันนี้แหละ โดยเมื่อวานนี้ครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาซักซ้อม อืม ค่ะ อืม อืม
ตรการดูแลความปลอดภัยแล้วก็การส่งตัว
ทักษิณไปยังสถานที่ต่างๆคุณผู้ชมมาไล่ดูหน่อยว่าจะเริ่มจากไหนแน่นอนล่ะ
เริ่มตั้งแต่ท่าอากาศยานานาชาติดอนเมืองครับ
พอออกจากดอนเมืองปุ๊บจะขึ้นโทเวย์เลย
ไปลงถนนโยมราชแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าสนามหลวง
ผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเราทำกราฟิกให้ดูด้วย ค่ะ
ผ่านอนุสาวรีประชาธิปไตยไป
ก็เข้าสู่สารดีกาครับ
จะส่งตัวคุณทักษิณให้กับกรมราชทัณฑ์

จะใช้เส้นทางผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย

ขึ้นทางด่วนยมราชไปลงดินแดงครับ
แล้วขึ้นโทเวย์ไปลงถนนงามวงวาน
เลี้ยวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
จะมีตำรวจเนี่ยจัดเป็นขบวนดูแลความปลอดภัยตลอดเส้นทางนะ
เพราะท่านก็มีความเสี่ยงมีความเสี่ยงว่าจะเกิดภัยคุกคาม
อันนี้ก็เป็นตามที่รายงานจากทางตำรวจมา
ส่วนที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเนี่ย

เต็นท์บริเวณหน้าประตูเรือนจำครับ
ไว้รองรับมวลชนนี่แหละซึ่งจะอยู่ทางซ้ายมือนะ

แล้วก็เต็นต์รองรับผู้สื่อข่าวจะอยู่ทางขวามือ
แยกฝั่งกันซ้ายมวลชนขวานักข่าว
แล้วก็ประกาศงดเยี่ยมผู้ต้องขังทุกคดีในวันนี้คุณผู้ชม

แต่งตั้งให้นายสหการเพชรนริน
อดีตนายกทักษิณเข้าสู่เรือนจำ
หากสารพิจารณาพิพากษาลงโทษ
นายทักษิณจะเป็นผู้ต้องขังใหม่

พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทันที และจะต้องปฏิบัติตามขั้นตอนครับ ครับ
ตั้งแต่ทำทะเบียนประวัติตรวจสุขภาพแล้วก็ต้องกักโควิดด้วยสิบวัน
โดยห้าวันแรกเนี่ยเยี่ยมไม่ได้ครับเขาห้ามเยี่ยมเลย
แต่ห้าวันหลังเนี่ยเยี่ยมได้ทางไลน์เป็นไปตามมาตรฐานทั่วไป
อืม ส่วนขั้นตอนการควบคุมตัวคุณผู้ชมทางกรมราชทัณฑ์เขามีหกข้อ
ดังนี้ หนึ่งเลยเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะดำเนินการคุมตัวจากศาลฎีกา ครับ
ไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ แล้วเจ้าหน้าที่เรือนจำก็จะค้นตัว
ตรวจค้นตัวผู้ต้องขังเข้าใหม่และสัมภาระด้วยก็จะตรวจค้นเสื้อผ้า
สิ่งของมีค่าเครื่องประดับนาฬิกาสร้อยแหวนดังนี้
ข้อสามคือไม่อนุญาตให้นำสิ่งของใดๆผ่านเข้าไปในเรือนจำครับ
ข้อสี่ก็จะเก็บเสื้อผ้าไว้แล้วให้ญาติเนี่ยมาติดต่อขอรับกลับไป
ข้อห้าหากผู้ต้องขัง ประสงค์ให้เจ้าหน้าที่เก็บไว้ให้ก่อนได้
กรณีที่ยื่นขอประกันตัวต่อสารในระยะเวลา เจ็ดถึงสิบห้า วัน
และข้อหกครับเจ้าหน้าที่จะรับฝากสิ่งของมีค่า
และจดบันทึกรายการเอาไว้พ้นโทษเมื่อไหร่ก็มาติดต่อขอรับกลับ
หรือว่าให้ญาติมาขอรับแทนได้ครับ หากมีอาการเจ็บป่วย
คุณผู้ชมหากมีการเจ็บป่วยอันนี้ขีดเส้นใต้ไว้เลย
จะมีแพทย์กรมราชทัณฑ์มาตรวจร่างกาย ถ้าจำเป็นจะต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลเนี่ย
จะส่งทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ แต่ถ้าอาการหนักจะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลตำรวจ
ก็ขึ้นอยู่กับวินิจฉัยและดุลพินิจของทีมแพทย์ด้วยนะครับ ครับ